คุณผู้ชมถึงแม้มันจะมีผลกระทบอย่างที่ปุ้ยรายงานไป
แต่มันก็มีผลดีข้อดีโดยเฉพาะข้อดีกับธรรมชาติ
มันได้พักเลยพัทยาเข้ามาก็คือมาดูชายหาดบางแสน
มันได้พักจริงแล้วชายหาดมันสวยน้ำมันใสมาก
แต่อย่างที่เห็นมันไม่มีคนไปเลยสักคนเดียวคนไงเนี่ย
ชายหาดมันไม่มีอะไรไปตั้งขวางหูขวางตาน้ำทะเลใสกิ้งแบบนี้
แล้วจะเห็นคนสักคนหนึ่งผ่านมาก็นานกว่าจะมี
เป็นชายหาดบางแสนที่ไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะฮะ
ปกตินักท่องเที่ยวเต็มไปหมดจะมีเตียงผ้าใบไหมร้านขายของคนก็เล่นนงเล่นน้ำ
แต่พอเจอโควิดไปชนบุรีก็เจอหนัก
แทบจะไม่มีคนไปเที่ยวเลยแต่น้ำใสมาก

ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชนบุรีมีคำสั่ง
ดจำหน่ายสินค้างดรับประทานอาหารเครื่องดื่ม
ทุกชนิดในสวนสาธารณะในพื้นที่สวนสาธารณะด้วย
สนามกีฬาชายหาดชายทะเลก็ส่งผลให้บางแสนเงียบเหงา
ถึงแม้ว่าทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์
จะอนุญาตให้ประชาชนไปเที่ยวพักผ่อนได้ก็ตาม
แต่ใครจะกล้าไป
ก็คุณประกาศว่ามันคือพื้นที่เสี่ยงสูง
คือแดงเข้มเฝ้าระวังเข้มข้นสูงสุดแบบนี้
คนก็บอกอุ๊ยฉันจะไปฉันจะโดนกักตัวไหม

เพราะว่าต้องดูสถานการณ์ก่อนว่ามันเป็นยังไง
เพราะว่าจังหวัดเอ่ยรัฐบาลเอ่ยก็ยังไม่คลี่คลาย
ยังไม่ปลดล็อกของจังหวัดนี้ไป
จนกว่าชนบุรีจะกลับมาสู่การแพร่ระบาดที่มันลดลงอย่างชัดเจนนะฮะ

อ้าวก็เมื่อจังหวัดชนบุรีสามารถควบคุมได้แล้วเนี่ย
ก็อยากให้เปิดปลดล็อกให้การค้าขาย
ริมชายหาดมันขายได้เหมือนเดิมได้ไหมล่ะ
สงสารคนจนอย่างพวกผมบ้าง
สงสารคนระดับล่างระดับกลางบ้าง
ที่มันต้องพึ่งการหาเช้ากินค่ำขายของ
เพราะตอนนี้ลำบากและไม่มีรายได้เลยแม้
เข้าใจหัวอกเลยนะคะเอาล่ะแต่ว่าใจเย็นนะคะเห็นบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการประชุมอีก
ครั้งสำหรับสบคชุดเล็กแล้วก็จะมีการผ่อนปลน มาตรการต่างๆจากที่เคยเข้มงวดมากอืม

คือที่เชียงใหม่เขาเริ่มวางแผนออกมาแล้วนะ
ว่าจะให้เริ่มนั่งกิน วันนี้วันแรก
แล้วก็ขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้แล้ว คือนั่งดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านได้จนถึงสี่ทุ่มวันนี้วันแรก